จอดไว้ก่อน ค่ะ ป้าเขามาจอดตอนประมาณสิบโมงห้าสิบ อ๋อ
ครับโอ้โหแล้วสามคันเลยสีเดียวกันหมดเลย

ใช่ค่ะ แต่ตอนจอดมาจอดคันที่สอง
คันที่สองถัดจากคันคันที่เขาขี่ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ

ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ครับ

กันเลย ข้างกันเลยครับ
จะไข่ทีนี้ลิ้วกันก่อน
อันนี้ก็จะตาติด อันนี้ได้ไหม ผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ อันนี้ก็อันนี้ก็กุญแจตอนนี้
อ๋อโอเคครับผม
ตอนนี้ก็ถูกคันแล้วเนาะโอเคครับผม